แต่ความหวานให้กับน้องแพตตี้เนี่ยไม่เคยพร่องค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยวันคล้ายวันเกิดของแพตตี้เขานะคะ
เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยปั๊วไปเลย
หน้าไอจีของพี่แดนเขาโพสต์รูปคู่กับแพตตี้ค่ะ

ภาพแรกนี่เลยค่ะอุ้มสาวแพตตี้
อารมณ์ดูสดใสท้าลมหนาวกันไปเลยนะ
ส่วนอีกภาพเป็นจังหวะแบบว่าหมุนตัวแบบ
เหมือนฟิลซีรีส์เกาหลีไหมเออภาพจะเบลอนิดนึง

วยพรวันเกิดสาวแพตตี้แล้วก็บรรยายความรู้สึกเอาไว้ค่ะ
บอกว่าวันที่สิบสามเดือนเจ็ดปีสองพัน
หนูก็ยังน่ารักในสายตาพี่เหมือนวันแรกเสมอ

หรือว่ามองหนูจากมุมเสยเหนียงขึ้นไปก็ตาม

พี่ก็จะมองหนูด้วยสายตาแบบนี้ตลอดไปนะคะ

ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันจะยื่นมือลงไปนะ

คนเข้ามารัวกดไลค์ให้เป็นหลักแสนเลยค่ะ
แบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าตำรา

เรายังรอฟังข่าวดีของคู่นี้อยู่นะคะ

เราก็นึกว่าบันเทิงไทยรัฐโทรไปสอบถามว่าเขาแต่งงานกันหรือยัง